หมายจับ ศาลจังหวัดเชียงใหม่ที่ เจ็ดสามสองทับสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหก
หมายจับนายจะจือจะอ่องในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
เมทแอมเฟตามีนไฮโดรคลอไรด์หรือยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
มียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งเฮโรอีนไฮโดรคลอไรด์ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ครับ อายุความ สิบห้า ปีนะครับ ลาหูหรือมูเซอร์นะครับ ซึ่งเข้ามา
เป็นหมายจับ ที่ตัวเองไป ค้ายาเสพติด
จำหน่ายยาเสพติดที่บ้านแกน้อย
มันนี่คือมีพฤติการค้ายาเสพติดมานานแล้วใช่ไหมครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเจ็ดคนชุดวิสามัญที่จะขึ้นไป
ก็มีข้อมูลก่อนหน้านี้แล้วว่า
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีหมายจับอีกคนหนึ่งชื่อนาย ขออภัยครับนายยาแฮนะครับ
นายยาแฮจะอือ เป็นบุคคลเป้าหมายสองคนที่ทางตำรวจเวียงแหงมี
แล้วก็ทราบว่ามีพฤติการในการจำหน่ายยาบ้าที่บริเวณ ท้ายหมู่บ้าน
คำว่าท้ายหมู่บ้านมันเป็นเขาฮะ ตอนนั้นเขาเรียกว่าห้วยโป่งตีบุคคลตามเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวขึ้นไป
แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตนนะครับเขาก็ขับรถแหกความที่เป็นทาง ลาดชันนะครับ
สื่อมวลชนบางท่านอาจจะ ได้ไปเห็นที่เกิดเหตุแล้วทางชันและเป็นทางลูกรัง
รถจึงแฉลบล้ม ตัวชกเนี่ยวิ่งหลบหนี
ส่วนนายจะอือเนี่ยเขาใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้

ทีแรกก็ยิงไปที่ดาบชัชวาล รถมอเตอร์ไซค์คันแรกเมื่อกี้
ที่ดาบสมจิต และกำลังขึ้น ขึ้น ลูกเลื่อนขึ้นคันล้ำปืน
บรรจุกระสุนนัดที่สามจะยิงใส่ชัชวาลอีกครั้งหนึ่ง
ดาบสมจิตก็เลยใช้อาวุธปืนประจำกายซึ่งเป็นอาวุธปืนกล็อกของทางราชการ
ยิงสวนไปสามนัด ถูกบริเวณแก้มซ้าย
บริเวณ สะโพกด้านหลัง ประมาณสองนัด

ยังไม่ได้รับรายงานผลการชันสูตรและไม่ได้เห็นศพ
อันนี้อาจจะ อาจจะคาดว่ามีจริง
กอตอนนี้เราติดตามตัวได้ยัง
จกรเนี่ยก็ จะต้องมีการติดพอรู้ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเรียกตรวจค้น
ก็กระโดดรถหลบหนีนะครับ
อาวุธปืนเขาซ่อนไว้ในในที่นอน
ตำรวจไปในขณะที่เขายืนอยู่หน้าหน้ากระท่อมที่เขาจำหน่ายยา
เขาหนีไปก่อนโดยไม่ได้เอาอาวุธปืนไป
อีก แต่เท่าที่เจ้าหน้าที่หวายเนี่ยได้เคยแจ้งข้อมูลเรามา ผิดว่าชาวบ้านรุมทำร้าย
เจ้าหน้าที่ตำรวจ เหตุการณ์วิสามัญชาวบ้านในบ้านเกิดความหวาดกลัว
ดังนั้นสมาชิกในชุมชนห้วยไคร้ใหม่
จึงมีข้อเรียกร้องดังนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเปิดโอกาสให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
มาไต่สวนคดีอย่างเร่งด่วน สาม

ปรากฏตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรม

และเป็นข้อความเดียวกันที่ยื่น

สิ่งที่จะแจ้งสื่อมวลชนนะครับ
ให้รับเหตุการณ์และข้อเท็จจริงนะครับ

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ

รองผู้บังคับการและก็ทางสภ.เวียงแหงนะครับ ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น จนกระทั่งนะครับมีข้อมูลมีข้อเท็จจริงมีพยานหลักฐาน

ที่ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน เป็นเหตุให้นายจจือเสียชีวิต
ทั้งนายจจือก็เป็นบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะจน มีหมายจับของสภ.นาวาย
เดี๋ยวรายละเอียดของหมายจับสำเนาหมายจับนี้ผมมีให้สื่อมวลชนได้ดูนะครับ
แต่ข้อมูลข่าวสารที่ออกไปทางสื่อโซเชียลต่างๆนั้นเนี่ย
อาจจะมีความคลาดเคลื่อนและสร้างความเข้าใจผิด กับญาติของผู้ตายและก็สังคมโดยรวม
ทั้งฝ่ายญาติของผู้ตายเองก็ยังติดใจสงสัยในเหตุการตายของนายชัจจือ
ซึ่งก็เป็นปกติธรรมดาของ ญาติของผู้ที่สูญเสียบุคคลในครอบครัว
ย่อมเกิดความหวาดระแวงในการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะมิได้มาพบเห็นเหตุการณ์หรืออยู่ในเหตุการณ์ด้วยตนเอง ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ
ทางผู้บัญชาการและตัวผมเองก็ได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตลอดจนรับฟังข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่นะครับ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำความจริงให้ประจักษ์นะครับ

ในส่วนของการร้องขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ย

แต่ตระหนักว่าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการแต่ฝ่ายเดียว
ก็ผลจะออกมาอย่างไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่พลิกขอไป
อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับนะครับของฝ่ายญาติผู้ตายหรือของชาวบ้านในบ้านห้วยไคร้ใหม่
และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียกเชิญมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โดยขอให้ประสานกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
หรือนะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตั้ง คณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามที่ตำรวจรายงานหรือไม่
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามที่ผู้ใหญ่บ้านหรือชาวบ้านมาร้องขอความเป็นธรรมหรือไม่
ในข้อที่สองก็คือในส่วนของการเรียกร้องให้แต่งตั้งโยกย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องในการวิสามัญเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั้น ออกจากพื้นที่
เรียนว่าข้อเท็จจริงในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ การตรวจสอบข้อเท็จจริง การตรวจสอบพยานหลักฐาน
ตั้งแต่วันชันสูตรพลิกศพโดยมี แพทย์ พนักงานอัยการ ปลัดอำเภอ
ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งสร้างสถานการณ์ตามที่ปรากฏข้อมูลตามสื่อ บางสื่อ
ความไม่เป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าคณะกรรมการที่เป็นกลางซึ่งแต่งตั้งโดยผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ เอาบูรณาการหลายๆส่วนนะ
ประชาชน แต่เพื่อความสบายใจของพี่น้องเราจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเจ็ดนายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติในวันนั้นเนี่ย
ออกนอกพื้นที่หยุดการปฏิบัติหน้าที่รอรับการตรวจสอบจากคณะกรรมการที่เป็นกลางนะครับ
ผลออกมาอย่างไรก็จะได้แถลงให้ ทางสื่อมวลชน เรียนไปยังพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และสำนวนคดีที่เจ้าพนักงานกระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือที่เราเรียกกันว่าเหตุวิสามัญนั้น
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ และมาตรา หนึ่งร้อย
บัญญัติไว้โดยชัดแจ้งว่าให้มีพนักงานอัยการเข้าร่วมสอบสวนคดี
ทั้งตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สี่หนึ่งเก้าทับ
เป็นหลักประกันความยุติธรรมไปในตัว
แต่เพื่อให้การดำเนินการเป็นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
จึง ตำรวจภูธรภาคห้าจึงมอบหมายให้พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่านะครับ
ซึ่งเป็นรองผู้จัดการที่รับผิดชอบงานสอบสวน
และเป็นบุคคลที่นะครับเชื่อถือและไว้วางใจได้
ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
จากผลการปฏิบัติของท่านในหลายๆภารกิจที่ผ่านมา
เข้าไปกำกับนะฮะไปกำกับ ดูแลการสอบสวนคดีนี้ให้เป็นไป
แล้ววันนี้ท่านสุรัตน์ก็เข้าพื้นที่
เพื่อจะไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ

จากข้อมูลของสภ.นาหวายนะครับ ระบุว่า ระบุว่าผู้ตายเนี่ย
เคย ไปฝึกอาวุธ กับชนกลุ่มน้อย ในเขตฝั่งตรงข้ามอำเภอเชียงดาว
เป็นเป็นเป็นข่าวเป็นการรายงานของเจ้าหน้าที่ของสภ.นาหวาย
ที่ ผู้บัญชาการให้รายงานพฤติการของนายเจ้าอือ เขาเขาไป เขาไป ที่

คือเมื่อเราทราบว่ามีหมายจับของนายจจือจะออกผู้ตาย
อยู่ที่นาหวาย ทางผู้บังคับบัญชาก็เลยให้สภ.นาหวายเนี่ยได้ ทำ

ขณะที่เขาถูกจับถูกออกหมายจับเมื่อปีหกหนึ่ง ซึ่งทาง
สภ.นาหวายเนี่ยให้ข้อมูลมาว่า นายจจีผู้ตายเนี่ยนะครับ
มีประวัติเป็นกองกำลังในคาราวานลักลอบลำเลียงยาเสพติด
ข้ามชายแดน จากพื้นที่ ตรงข้ามอำเภอเชียงดาว
เข้ามาในเขตของประเทศไทย เขาเขารายงานข้อมูลมา